กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมถามคำถามก่อนเลย
ก่อนที่จะเล่าเรื่องทั้งสองท่านคุณผู้ชมเชื่อในรักแท้ไหมคะ?
เชื่อยังเชื่ออยู่ครับ ยังเชื่ออยู่ใช่ไหมคะ
รักแท้มันไม่สำคัญว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่
แต่ถ้าเกิดเรารักกันแล้วนะคะแค่ใจเรารักกัน
คุณป้ากับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะต่างคนก็ต่างมีครอบครัวมาแล้วนะ
มาเจอกันมารักกันได้สิบห้าปีแล้วแล้วพูดเสมอเลยว่าเราจะตายพร้อมกัน
แล้วสุดท้ายป้ากับลุงตายพร้อมกันจริงค่ะ
ตอนเช้าป้าเสียตอนเย็นพอลูกเนี่ยมาบอกคุณลุงว่าคุณป้าเสียแล้วนะ
คุณลุงท่านเสียตามค่ะ และ สุดท้าย ศพทั้งสองศพเนี่ยถูกจัดไว้ที่วัดเดียวกันโอ้ย ขนลุกเลยอืม
ตั้งรูปข้างกันเลย ตั้งรูปข้างกันเลย
นี่นี่คือรักแท้สำหรับลุงกับป้าคู่นี้นะคะ
ฝั่งคุณป้าเนี่ยชื่อว่าคุณป้าสมหวังฝั่งคุณลุงชื่อว่าคุณลุงสวัยนะคะ
ถูกนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บริเวณศาลาการประเรียนวัดโคสุภราชตำบลคลองวัวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยคือเจ็บออดออดแอดแอดป่วยมานานแล้วแหละ ครับ
ฝั่งคุณป้าชื่อว่าคุณป้าสมหวังจันภูงาอายุห้าสิบแปดปีเสียชีวิตลงในตอนเช้า
ส่วนฝ่ายคุณลุงชื่อว่าคุณลุงสวัยสนทิวรอดอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ลูกสาวของคุณลุงสวัยคือคุณรสรินสนทิรอดอายุสามสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังบอกว่า ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาสิบห้าปีแล้ว
แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ผ่านการมีครอบครัวกันมาแล้วนะคะ
พอพบรักกันต่างดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดระยะเวลาสิบห้าปี
ระยะหลังทั้งคู่เนี่ยมีอาการเจ็บป่วยทางลูกก็เลยแยกกันดูแล ครับ
แต่ทั้งคู่ก็ยังไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
จนกระทั่งวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
คุณป้าสมหวังซึ่งเจ็บป่วยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบ
ต่อมาตอนเย็นค่ะทางลูกก็เลยเอาข่าวนี้ไปบอกกับคุณลุงสวัยที่นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ว่าภรรยาของคุณลุงสวัยเนี่ยคือคุณป้าสมหวังเนี่ยท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วนะ
ไม่นานค่ะหลังจากที่คุณลุงสวัยท่านทราบข่าวท่านก็เสียชีวิตเลยนะในวันเดียวกัน
คุณพ่อก็คือคุณรสลินเธอเล่าบอกว่าคุณพ่อพูดเสมอพูดกับคุณแม่ก็คือเป็นแม่เลี้ยงนะพูดเสมอบอกว่าเราจะต้องตายพร้อมกัน
แล้วสุดท้ายสิ่งที่คุณพ่อพูดเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงเพราะท่านเสียวันเดียวกันค่ะ
เขาเคยบอกกับแม่เลี้ยงไว้ ว่าถ้าเป็นอะไรก็จะเป็นไปพร้อมกัน
แล้วพอหนูไปบอกเขาตอนเช้ากับพี่ชายว่า
ข้าวเขาก็หายใจเฮือกเฮือกสามที
น้องเคยเห็นว่าพ่อหายใจเฮือกที่สามแล้วก็ไป
หนูเชื่อในรักแท้ของพ่อกับแม่
เขาไม่ได้เกิดในปีเดือนเดียวกัน
แต่เขารักกันเขาถึงได้ตายในวันเดียวกันค่ะ

ก็จะทำพิธีสวดพระพิธรรมศพทั้งคู่
จำนวนสองวันแล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจ
คุณป้าสมหวังในวันนี้คือวันที่เก้ามีนาคม
คือเรื่องราวแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่ออยู่อย่างกับคำพูดที่ว่า ตรอมใจตายตามกันไป
ผมเคยได้ยินแล้วเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นถึงขนาดว่า
ท่านหนึ่งเสียเช้าท่านหนึ่งเสียเย็นแบบนี้
แต่ว่ามีแบบว่าคู่ใดคนใดคนหนึ่งเสียไปนะ
อีกไม่นานเท่าไหร่เนี่ย อีกท่านหนึ่งก็แบบเหมือนกับ อืม
คู่ฉันไม่อยู่แล้วตรอมใจไง ตรอมใจ
อยู่ไปก็ไม่เจออาจจะประกอบกับป่วยด้วยชะลาด้วย
ก็เสียชีวิตตามกันไป ผมเชื่อเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ค่ะ